ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่นนทบุรี

มีอดีตนักแสดงคนหนึ่งเขาเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องนชนักโทษชาย

เพราะว่าไปฆ่าเพื่อนเสียชีวิตคาบ้าน

อ้างว่าโมโหที่ถูกผู้ตายตะโกนด่าทอนะครับ
ดูตอนตำรวจไปคุมตัวนะฮะ พี่เป็นไง พี่เป็นใครครับ เขาเรียกถือปืนเลยเหรอ พี่ไปถือปืนเลยเหรอแค่นี้ถือปืนไปเลยเหรอแค่นี้ถือปืนไปเลยเหรอ เฮ้ยจะมาพังไอ้ผังดีกว่า แค่นี้พังเหรอพี่นี่พังเหรอ
โอ้โหนี่เมาไหมคะหรือยังไงไหมคะเนี่ย
นี่อารวาสโวยวายนะฮะ
อารวาสใส่เจ้าหน้าที่อะ
ฆ่าคนตายนะครับนี่ตำรวจจะมาคุมตัวนะครับทุกผู้ชมครับ

วันนี้นำกำลังมาจับกลุ่มตัวนายพงศักดิ์ดิษยเดชชื่อเล่นชื่อจุนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาเคยแสดงหนังนะฮะอ่า
เคยแสดงหนังเรื่องนชนักโทษชาย

เล่นเป็นนักโทษไหมคะในหนังเนี่ย
สิบปีมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับหนังเรื่องนั้น
คือชาวบ้านเนี่ยแจ้งตำรวจไปนะครับบอกว่ามีเหตุฆ่ากันตายในบ้านพักหลังนี้นะครับ
มาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้ อยู่ในสภาพแบบมึนเมาเลยเนี่ย
คนนี้นะฮะ โวยวายด่าทอตำรวจ ตามตัวมีคราบเลือดด้วยนะครับ

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่เป็นบ้านสองหลังอยู่ในรั้วเดียวกันนะครับ
เนื้อที่เนี่ยสองร้อยกว่าตารางวา อยู่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ของบ้านหลังนี้ชื่อนายภาสกรวิชาเพียรอายุห้าสิบหกปี
เป็นจิตรกรวาดภาพ ศพเขาอยู่ตรงนี้ข้างต้นไม้นะฮะ
ที่เราเบลอเอาไว้ตรงนี้นะครับ
คือบ้านตรงเนี้ยมันมันจะมีสวนระหว่างบ้านสองหลัง

นายพาสกรมีบาดแผลถูกตีที่หลังกกหูขวา
คือกระโหลกศีรษะนี่ยุบเลยนะฮะ

ซี่โครงด้านหลังขวาก็ยุบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็น
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบ
แล้วก็มาจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่ง

ที่เป็นอดีตดาราอายุห้าสิบเจ็ดปีหรือว่าในจุ

และเป็นเจ้าของร้านตัดชุดแต่งงาน นะ
ก็มาอยู่ที่นี่ได้สักประมาณสามปีแล้ว
ส่วนผู้ตายเป็นศิลปินวาดภาพ
มาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งในพื้นที่เดียวกัน

มาอยู่ได้สองปีนายพงศักดิ์นี่เขาอยู่ได้สามปี
นี่ตามร่างกายเขามีร่องรอยบาดแผลเต็มเลยนะฮะ
ก็ต่างคนก็ต่างอยู่คนละหลังนะ

นายพงศักดิ์คนก่อเหตุอ้างว่า
ตัวเขามีเงินอยู่ห้าร้อยบาท
ไปซื้อเหล้าขาวมาสามขวด
เพื่อมาดื่มกับผู้ตาย

ทีนี้พอดื่มกันไปแล้วก็เริ่มเมานะ

บอกว่าผู้ตายเนี่ยหาเรื่องต่อว่า

ก็เลยรำคาญเดินกลับเข้าบ้านตัวเอง
แต่ผู้ตายก็ยังเดินตามมาหาเรื่อง

ก็เลยผลักนายพาสกรล้มลง
แล้วตกไประหว่างร่องสวนกลางบ้าน
แต่ก็ยังถูกนายพัศกรตะโกนด่าอีก

หันไปเห็นขาตั้งกระถางต้นไม้แบบยกสูง

กึ่งตีกึ่งเครื่องใส่ผู้ตาย

กึ่งตีกึ่งเครื่องใส่ผู้ตาย
ผู้ตายก็ฟุบแน่นิ่งไป

ตายไปซะแล้ว ก็เลยไปแจ้งรอปภให้มาช่วยเหลือ

นี่ฮะ คือข้อมูลของตำรวจเนี่ยพบว่าตัวของนายพงศักดิ์คนก่อเหตุ
เคยต้องคดีฆ่าผู้อื่นนะฮะติดคุกมาแปดปีนะฮะ
อาการทางจิตประสาทด้วยนะแล้วก็ชอบดื่มเหล้า
นี่ แล้วก็เนี่ยฮะ มาอยู่ที่นี่ได้สามปีกว่า
สุดท้ายก่อเหตุแบบนี้เลยท่านผู้ชมเห็นบ้านสองหลังนี้ไหมฮะ

คือความจริงแล้วเขาเป็นบ้านเหมือนบ้านหมู่บ้านแล้วต้องมีรั้วนะ
พอเขามาอยู่อยู่กันเนี่ยผู้ต้องหามาอยู่ได้สามปี
จากนั้นฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งมาอยู่ได้สองปีมาอยู่ที่หลังสักปีนึง

อ่าก็จะได้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นระหว่างเรา

สุดท้ายตรงนี้นี่แหละฆ่ากันตาย

วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับรอปภของหมู่บ้านนะครับ
บอกว่านายพงศักดิ์เนี่ยเขามาอยู่ก่อนนะ ก็ จากนั้นผู้ตายเนี่ย
เขาก็มาอาศัยอยู่ด้วยนะในในพื้นที่บ้านใกล้กันก็กินเหล้า
กันบ่อยบางทีก็เมาทะเลาะกันเองก็มีส่วนศพของผู้ตาย
ส่งไปชนะสูตรนะครับท่านผู้ชมครับตามขั้นตอนนะครับยัง
เมื่อวาน ถามเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่บอกว่าหากครบเจ็ดวันยังไม่
ตามขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีนึง ผู้ตายก็คือ
พัศกรเขาเป็นจิตรกรนะครับชอบไปวาดภาพแถวถนนเข้าสารนะฮะ
คุณแซคนัทวินก็เลยลองไปถามแถวนั้นดู
เอารูปของผู้ตายไปให้ดูด้วยนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับนายพาสกรนะครับ
คือพอไปแถวถนนเข้าสารเนี่ย คนที่อยู่แถวนั้นบอกเห็นบ่อยนะฮะ อ่า อืม
เห็นคุณพัศกรบ่อยเวลาเจอกันก็ทักทายกันอยู่
มีผลงานเยอะชาวต่างชาติเนี่ยชอบมาซื้อภาพของเขา
แต่เขาจะติดแบบชอบดื่มเหล้าหน่อย
บางวันก็เมามาวาดภาพมีดีดหลุดบ้าง

แกมีมีเป็นคนมีเงินมีอะไรไหมหรือว่าไง?
คนรวยนะครับแต่แกไม่ถือตัวครับ

ก็แค่นั้นครับแกก็เดินทักทายเพื่อนอยู่เข้าสารนะครับ
ทุกผู้ชมครับเขาโพสต์ภาพตอนที่
นี่เอาเท้าเหยียบ เหยียบนายพาสกร
คาดว่าจะเป็นช่วงที่ก่อนจะถึงขั้นทำร้ายกันจนตาย
ที่ว่าทะเลาะกันอะถูกอ้างว่าถูก
นายพัศกรเขาต่อว่าด่าทอนี่ใช้เท้าเหยียบอกเขานะ
นอนอยู่กับพื้นบ้านแล้ว
ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยศพอยู่ตรงนี้
นี่นะฮะ แล้วยังโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะ
นายพงศักดิ์คนก่อเหตุนะครับ
โพสต์ข้อความบอกลาก่อน
แล้วก็แท็กหาใครอีกหลายคนมีผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่านายพงศักดิ์เนี่ยเขาชอบผู้หญิงคนนี้มาก
ชอบตั้งแต่ตอนเรียนนะ
แล้วในโพสต์ก็ยังมีคำหยาบคายเต็มไปหมด
เราก็เลยลองสอบถามไปยังผู้หญิงที่นายพงศักดิ์เนี่ยเขาแท็กหานะฮะ
คุณหลิวบอกว่านายพงศักดิ์หรือว่าจุเนี่ยนะเขาชอบเธออยู่จริง
ที่ผ่านมาก็จะมาคอยดูแลเทคแคร์อยู่นะ
คือเขาจะคุยแบบบางทีชอบคุยภาษาเทพอะ
แบบคุยไม่รู้เรื่องอะ คุยเรื่อยเปื่อย พักหลังนี่มักจะออกแนวดุ
ค่ะ อ่ามีขู่บ้างก็มี เธอก็เลยตีตัวออกห่าง
ที่เธอรับไม่ได้เลยก็คือตัวของในจุเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำฮะ
ไม่ไหวนะ เธอบอกจะเรียกว่าไม่ชอบอาบน้ำก็ไม่ได้
ต้องบอกว่าไม่อาบน้ำดีกว่า หรอคะอันนี้เขาเขาอันนี้เขาบำเพ็ญอะไรไหม
เขาจะชอบแบบนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่อาบน้ำ
แล้วคุยภาษาเทพ พักหลังนะ แรกก็ดูมาเทคแคร์เธอดีตอนมาชอบเธอ
นี่เขานั่งทุกที่ในบ้านเลยเหรอคะ ใช่หลังนี่แบบโอ้โหกลิ่นตัวนี่แรงมาก
เธอเคยถามทำไมไม่อาบน้ำ เขาบอกว่าเพื่อสะสมพลัง เออ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีงานถ่ายโฆษณาของรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง เขาต้องสะสมพลังเอาไว้ก่อน
ก็มองว่าเขาคุยกับหลิวรู้เรื่องนะคะคุยกันภาษาคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออหมายถึงว่าภาษาคนบ้ายังไงนะฮะ คือแบบภาษาเทพอะค่ะคุยกันภาษาเทพอะรู้เรื่องรู้เรื่องกันสองคน เออ แล้ว เขาแบบเคยดุเคย
ทำร้ายเคยอะไรไหมฮะ ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่เคยทำร้ายร่างกายอะไรหลิวเลยเพียง

ทำร้ายร่างกายตัวเอง ยังไงครับพี่ อย่างเช่นแบบเวลาหลิวถืออะไรที่เป็นของรักของหวงเขาก็จะ
เอาไปทุบตัวเขาเอาหรือไม่ก็ทำให้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณประมาณยังไงพี่ภาษาเทพ
ก็แบบว่าอ๋อวันนี้จะไปทหารเกณฑ์ที่นครนายกนะเสร็จแล้วก็จะไปที่ราชบุรีแล้วไปกรมข้าหลวงเข้าสู่
บางระจันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมั่วซั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่เราก็เข้าใจ แต่ก็เข้าใจว่าโอเคจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปที่ไหนฮะ
แบบสมองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เธอบอกว่าพักหลังนี้เธอก็ต้องตีตัวออกห่างแล้ว
ค่ะ นอกจากเรื่องที่เธอเล่าให้ฟังนะฮะเธอบอกอะอย่าง เฟซบุ๊ก ของเธอเนี่ย
พงศักดิ์หรือว่าพี่จุที่เธอเรียกเนี่ย เคยส่งภาพมานะฮะ
แก้ผ้าใช้มือกลุ่มอวัยวะเพศ แล้วที่หน้าอกเนี่ยเขียนคำว่าหลิว
นี่เห็นไหมมีรูปหัวใจอย่างนี้

บอกโอ้โหพักหลังชักไม่ไหว

วันศุกร์ที่ผ่านมา ตัวของนายพงศักดิ์กับคุณหลิวเนี่ยบอก
นั่งรถไฟไปจังหวัดแพร่ด้วยกัน
คุณหลิวบอกว่าตอนเดินทางครั้งนี้เนี่ยนายพงศักดิ์เนี่ย สร้างสถานการณ์เรียกร้องความสนใจเธอด้วยนะ
เอาแก้วกาแฟเนี่ยฟาดหัวตัวเอง

จนหัวแตกแล้วลงไปชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น

นี่ ดูสิเห็นไหม บอกว่าเธอทำ
คือเธอบอกไม่รู้เขาต้องการอะไร
แล้วก็เคยยืนขวางหน้ารถ
ขณะที่เธอกำลังจะขับรถกลับบ้าน
แล้วจะพังประตูรถเข้ามาให้ได้

ถูก ในพงศักดิ์เนี่ยเขาโทรมานะ

ส่งข้อความทางไลน์มาอีกนับครั้งไม่ถ้วน

เหมือนแบบภาษาอะไรก็ไม่รู้

คือมันอ่านไม่รู้เรื่องมีข่มขู่ด้วย

เธอตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน เพราะเกรงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยนะฮะ ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องขึ้นจนได้คือเมื่อวานนี้ตอนเย็น โอ้โห นี่โทรแบบโทรถี่ยิบเลย ยิบเลยจริง
สุดท้ายเมื่อวานนี้ตอนเย็น ไปทำร้ายเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างกัน
จนเสียชีวิตอืมอ่าก็ถูกคุมตัวไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะแต่ว่านายพงศักดิ์ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนนทบุรีนะฮะ
แต่เบื้องต้นเขาสารภาพอ้างว่าเขาทำจริงแต่เขาไม่ได้คิดว่าจะถึงตาย
ใช้ไอ้ไม้ที่รองกระถางต้นไม้อะ
เครื่องฟาดฟาดไป คว่างคว่างแบบแบบ
แบบเครื่อง เออ แล้วแน่นิ่งไปเลยประมาณอย่างนั้น อ้าว